วันนี้คุณไหมสิริกัญญาตันสกุลเนี่ยนะฮะสอสอบัญชีรายชื่อพักเก้าไกรเป็นตัวแทนของฝ่ายค้าน
เขาเปิดอภิปรายเป็นคนแรกนะครับในวาระแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภา
เขาย้ำครับมีความสำคัญมากในระบอบประชาธิปไตยเพราะจะเป็นกลไกในความสร้างความรับผิดชอบ
คำมั่นสัญญาที่ฝ่ายบริหารจะมาแถลงต่อรัฐสภาคือเอาง่ายเป็นนโยบายอะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงกับความเปลี่ยนแปลง
โอ้โห หมายแต่งตัวสวย วันนี้มีโบเบิร์ม นะแล้วจะเป็นคัมภีร์ที่ฝ่ายค้านจะติดตามตรวจสอบตลอด สี่ ปี มีโบมา
ที่จะต้อง ฟังสักนิดหนึ่งดีกว่า รัฐบาลมาตรฐานตกค่ะ ไม่ได้รักษามาตรฐานที่เคยทำได้ดีมากในสมัย
ของคุณยิ่งลักษณ์นะคะที่คำแถลงนโยบายมีเป้าหมายชัดลงรายละเอียดมีนโยบายที่ใช้หาเสียงอยู่บรรจุอยู่เกือบทั้งหมดนะคะมีการกำหนดกรอบเวลาบอกเลยนโยบายเร่งด่วนคือเสร็จหนึ่งปี
จะมีในการแถลงนะคะนอกจากการกล่าวทักทายที่ประชุมซึ่งดิฉันก็ ให้คะแนนเฟ้อไปนะคะก็คือเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ
จริงแล้วจำเป็นที่จะต้องมีตัวชี้วัดที่มันวัดผลได้ด้วย
มีกรอบเวลาชัดเจนไม่ใช่บอกว่าอยากให้ประเทศเป็นอย่างนั้น
อยากให้ประเทศเป็นอย่างนี้แต่ไม่มีตัวชี้วัดอะไรที่ประชาชนจะสามารถ
ว่าอะไรจะเกิด ขึ้นจะทำ อะไร เมื่อฟัง คำแถลงนโยบายจน จบเนี่ย เรา มาดู เป้าหมายในคำแถลงนโยบาย ของสามรัฐบาลกัน
เพราะมีแต่ความว่างเปล่าขาดแคนชัดเจนความเป้าหมาย
ไม่มี ตัว ชี้วัด เมื่อ ตรวจคำสัญญา นะฮะที่ สมดุลเศรษฐกิจ ภายในประเทศเข้มแข็ง
ด้วยการ เปรียบเทียบคำ แถลงต้อง มีสัญญาประชาคม ที่ ชัดเจนเขาว่าอย่างนั้น มากขึ้น มี สังคมที่ปรองดองสมานฉันท์ ซึ่ง สอดคล้องกับบริบท ค่ะ
ต้องระบุนโยบายที่หาเสียงเอาไว้ด้วยว่าหาเสียงอะไรเอาไว้
เพราะคือคำมั่นสัญญาในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง
ถ้าพักการเมืองไหนที่คิดจะกลับคำก็เท่ากับทรยศประชาชน
เมื่อประเมินตัดเกรดการแถลงนโยบายของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
จัดให้อยู่ในเกรดเดียวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฮะ
พร้อมมองว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยแถลงได้ดีกว่าด้วยเพราะเนื้อหามากกว่า
แต่ที่น่าผิดหวังพักเพื่อไทยที่เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
มาตรฐานตกไม่ได้รักษามาตรฐานที่เคยทำไว้ดีมากในสมัยคุณยิ่งรักชินวัฒน์
เพราะคุณยิ่งรัก ตอนนั้น เขาแถลงมา เขาจะมี นโยบาย เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนึ่ง สองไม่ได้นะคะน่าจะถึงเวลาค่ะ ที่ท่านจะต้องตั้งใจ
ถูกต้องไหมฮะตอนนั้นมีรถยนต์คันแรกมีจำนำอะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ได้อยาก
เขาจะชัดเจนเลยว่าเริ่มทำเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับมีคำแถลงทิ้งนโยบายที่ชัดเจน
สำหรับนโยบายที่หาเสียงไว้ของพักเพื่อไทยเช่น พักหนี้เกษตรกรสามปี
ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันแต่หกร้อยบาทต่อวันเนี่ยเขาหาเสียงไว้ตอนนั้นน่ะคือครบสี่ปี ครบสี่ปี
เงินปริญญาตรีสองหมื่นห้าอันนี้ก็คือครบสี่ปี
ครัวเรือนมีรายได้ไม่น้อยกว่าสองหมื่นบาทนะครับและแต่ในการแถลงนโยบายกลับระบุเพียงพักหนี้ตามความเหมาะสม
ค่าแรงขั้นต่ำเงินเดือนของทุกครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้นที่สำคัญไม่มีเรื่องยี่สิบบาทตลอดสาย

มองว่าการแถลงนโยบายนี้นะฮะรัฐบาลเศรษฐากลัวการผูกมัด นี่นะฮะเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยดูสิ
จุลินเขาชำแหละเลยนโยบายรัฐบาลเศรษฐานโยบายนินจาร่องหนค่าแรงขั้นต่ำอยู่ไหน
ค่าโดยสารรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายอยู่ไหนเงินเดือนทุกครอบครัวที่ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทอยู่ไหน
ไหนล่ะเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดที่มีความพร้อมอันนี้คือทางคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะฮะ
สสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์เขาออกมาพูดอย่างนี้
คุณไหมสิริกัญญาเองก็พูดขอดูคุณไหมขอสรุปหยักใหญ่ใจความของคุณไหมสิริกัญญาสักนิดนึง
คุณหมายบอกกลัวเหรอทำไมไม่ทำตามสัญญา
ทำไมไม่ได้ทำตามสัญญา

เขาบอกว่าซัดนโยบายว่าเป็นแค่นามประธรรม
รู้ว่าบางนโยบายทำไม่ได้แต่ไปหาเสียงไว้ทำไม
รัฐบาลผสมข้ามคั่วตกลงนโยบายกันไม่ได้
ไม่กล้าแตะเรื่องยากเกรงใจกลุ่มอำนาจเก่า

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย